ตัวลอยข้ามรถไปเลยอะค่ะจะเห็นเลยว่ารถอยู่เลนขวาสุดแล้วจะปาดมาเข้าเลนซ้ายสุดซึ่งมันไม่ได้นะคะมอเตอร์ไซค์ที่เขามาทางตรงเนี่ยก็เลยพุ่งชนเต็มแรงแบบเบรกไม่ทันเลยค่ะคนขับรถเก๋งเป็นสามีภรรยาชาวต่างชาติคนขี่บิ๊กไบค์เป็นคนไทยนะคะ
ได้รับบาดเจ็บเลยคลิปนี้เพจเฮียขับรถโพสต์เอาไว้ค่ะ ชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยจำแยกนี้ได้เลยตรงเนี้ยมันคือแยกปากทางเข้าวัดห้วยปลากลั้งในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ตรงนี้เขาบอกว่าขึ้นชื่อมากเป็นแยกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยสุด
เพราะคนขับรถไม่ค่อยเคารพกฎจราจรกัน
วิ่งย้อนสอนบ้างล่ะเลี้ยวตัดหน้ากันบ้างล่ะ
วัดใจกันไปอีกสักข้างหนึ่งเลย
ความคืบหน้าล่าสุดเราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ไปคุยกับแม่ค้าที่ขายของอยู่แถวนั้นนะคะ
แม่ค้าบอกว่าก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุหรอกนะ
แต่ได้ยินเสียงดังโครมปุ๊บเนี่ยก็รีบวิ่งออกมาดูเลย

ส่วนรถเก่งคู่กรณีก็จอดข้างทางอยู่ใกล้

คนขับขี่เนี่ยเป็นคู่สามีภรรยาชาวต่างชาติ
ฝ่ายภรรยาเนี่ยเจ็บเล็กน้อยค่ะ
เพื่อนที่ขายผักอยู่ใกล้กันเขาเล่าบอกว่าก็เห็นตามกล้องวงจรปิดนั่นแหละว่ารถอะจะข้ามมาทางวัดห้วยปลากั้ง
แล้วถึงจุดกลับรถก็ไปชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาอย่างแรงนะคะ
มาจากในเมืองกับเพื่อนอีกหนึ่งคันตั้งใจจะกลับบ้านที่อำเภอแม่จันทร์
ทีนี้สำหรับคู่สามีภรรยาเนี่ยเป็นชาวต่างชาติที่มาจากภูเก็ต
เขาไปเที่ยววัดร่องขุนเสร็จแล้วกำลังจะไปเที่ยวที่วัดห้วยปลากั้งต่อ

พอถึงจุดกลับรถหน้าปากทางเข้าวัดก็คงเห็นแล้วว่าอ้าว เราอยู่ขวาแต่วัดอยู่ซ้ายทำยังไงล่ะ
ปาดปืดออกมาเลยแบบนี้นะคะซึ่งทางคนขับเนี่ยเขาก็บอกด้วยว่า
เขาไม่ได้ตั้งใจคือจะเหยียบเบรก แต่ดันไปเหยียบคันเร่ง เขาว่าแบบนั้นนะคะ
ไม่รู้ว่าตกใจอะไรด้วยหรือเปล่า ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
อะเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย